มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าช็อกเหมือนกันนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นหนึ่งในทีมงานของน้องอาร์มชุติมาค่ะ
นักร้องอินดี้ชื่อดังนั่นเองนะคะประสบอุบัติเหตุค่ะ
น้องอาร์มได้โพสต์ภาพรถยนต์ของทีมงานนะคะประสบอุบัติเหตุรถคว่ำจนเป็นสาเหตุทำให้คนขับนั้นเสียชีวิตค่ะ
อาร์มเล่าให้ฟังในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่าหลังจากที่เธอทำการแสดงเสร็จนะคะ
พี่หนึ่งคนขับรถนี่แหละค่ะไปส่งนักดนตรีทุกคนจนถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
ขับจากสกลนครไปถึงบึงกาฬค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยส่งคนอื่นเสร็จหมดแล้วพี่หนึ่งเนี่ยเดินทางคนเดียวต่อนะคะ
ไปหาแฟนสาวค่ะหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยนะคะแต่ด้วยความว่าอาชีพนักดนตรีเนี่ยเดินทางทัวร์คอนเสิร์ตตลอดทั้งปี
ไม่ค่อยได้เจอหน้ากับครอบครัวนะคะถ้ามีเวลาว่างหรือว่าได้ไปเล่นคอนเสิร์ตใกล้บ้านเขาบอกว่านั่นคือโอกาสเดียวที่จะได้เจอหน้าคนรักค่ะ
ระหว่างทางเนี่ยพี่หนึ่งก็ได้มีการโทรหาแฟนแล้วก็ค้างอยู่ในสายเอาไว้ตลอดเลยนะคะจนกระทั่งเกิดเหตุค่ะ
เห็นว่าพี่หนึ่งนะคะได้เกิดอาการหลับในค่ะและหลังจากนั้นรถพุ่งชนกับต้นไม้ค่ะซึ่งหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถแล้วนะคะ
แต่ท้ายที่สุดค่ะไม่สามารถยื้อลมหายใจของพี่หนึ่งได้จริงค่ะซึ่งแฟนคลับที่ได้ทราบข่าวนะคะก็ได้เข้ามาแสดงความเสียใจ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่หนึ่งคนขับรถนะคะรวมไปถึงทีมงานแล้วก็ตัวน้องอาร์มชุติมาด้วยนะคะบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจกับน้องๆแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ